ยังอยู่ที่เรื่องของรถชน ผู้หญิงคนนี้ขับรถกระบะมานะครับคุณผู้ชม
เชื่อไหมว่าไปชนรถบรรทุกสิบล้อแรงถึงขนาดรถสิบล้อเนี่ยนะฮะ
พลิกตะแคงฟืบ ตุ้ม รถอีกเจ็ดคันเสียหายหมดเลยครับ
ได้ยินเสียงก็ พอจะรู้แล้วใช่ไหม ครับว่าความเสียหายจะเยอะขนาดไหน ค่ะ โอ้ โหค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพช่วงที่รถกระบะไปชนท้ายรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
แล้วเสียหลักหมายถึงรถใหญ่นะเสียหลักพลิกตะแคงครับ
แล้วทับรถจอดข้างทางโอ้โหยับเยิน เหตุเกิดช่วงเที่ยงคืนวันที่สิบ
มกราคมที่ผ่านมาถนนกิ่งแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ
ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบรถกระบะโตโยต้านะ
สภาพด้านหน้าพังยับเยินพบนางสาววริศราเป็นคนขับ
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ส่วนที่เบาะซ้ายนะครับ
เบาะนั่งด้านซ้ายพบนางสาวระพีพรบุญชัยอายุสามสิบหกปี
เธอเสียชีวิตติดอยู่ในรถเลย มีขวดเบียร์ตกอยู่ด้วยนะ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดทางครับตัดประตูรถ
แล้วก็นำร่างผู้เสียชีวิตออกมา สอบถามนางสาววริศราคนขับรถกระบะ
เล่าบอกว่าเธอเนี่ยขับรถจะไปส่งเพื่อนก็คือผู้ตายนี่แหละนะครับ
ขับมาเลนกลางพอมาถึงที่เกิดเหตุเบรกไม่อยู่
พุ่งชนท้ายรถบรรทุกจนพลิกคว่ำคิดดูนะ
รถกระบะชนรถบรรทุกพลิกคว่ำน่ะนะขณะที่นายสุธีพงศ์แฟนของนางสาววริศลา
เล่าบอกว่าแฟนเนี่ยนั่งดื่มเบียร์นะครับที่ห้องพักตั้งแต่ช่วงเย็นแล้ว
จากนั้นก็ยืมรถน้องชายเนี่ยออกมาส่งเพื่อนจนมาทราบข่าวว่าเกิดอุบัติเหตุ
ส่วนคนขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์คือนายทองดีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เขาเล่าบ้างบอกว่าเขาเนี่ยขับรถบรรทุกนะครับ
ไปที่โรงงานย่านบางปูขับมาเลนกลางเนี่ยพอมาถึงที่เกิดเหตุ
เสียหายหลายคันเลยแล้วรถของเขาเนี่ยนะครับ
พลิกตะแคงทับรถกระบะที่จอดอยู่ริมถนนอีกขณะนี้ตำรวจสภบางแก้วนะครับ

และจะเชิญคนขับรถทั้งสองคันไปสอบสวน

แล้วก็ดำเนินคดีกันต่อไปครับ